เอาล่ะก่อนที่จะไปขยายข่าวเรื่องของโควิด

รักสามเศร้าเราสามคน
เรื่องของรักซ้อนซ่อนเงื่อน
หนึ่งชายสองหญิงมันเป็นไปไม่ได้
ตบกันนัวเลยค่ะเมียน้อยตบเมียหลวงนะคะ
โอ้คุณค่ะตบที่ไหนไม่ตบไปตบกันหน้าโรงพัก
อยากให้ดูคลิปกันก่อนเรื่องอื่นเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเดือดร้อนถึงตำรวจเลยนะคะ
ต้องเข้ามาหย่าศึกแบบนี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ

เสื้อขาวฝ่ายหนึ่งเสื้อดำ

เสื้อขาวเนี่ยเป็นภรรยาใหม่
ส่วนเสื้อดำเป็นอดีตภรรยา
ข่าวว่าอดีตภรรยาเนี่ยเขาเลิกกับสามีเขาไปแล้ว

ไหนคุณโรสลินช่วยขยายหน่อยซิว่าต้นเรื่องเนี่ยมาตบกันเนี่ย
มันมาจากอะไรเพราะยังไงทำไมเมียน้อยถึงมาตบเมียหลวง
คือผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย
เราขอสงวนชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะ
ผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งเขาเคยรักกัน
แล้วเขาก็ฝ่ายหญิงจับได้ว่าฝ่ายชายไปมีคนอื่น
เขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะถ้าเกิดว่าคุณไปมีคนอื่นคุณก็เลิกกับฉันซะ
ไปมีใหม่ให้เป็นกิจจะลักษณะไปเลย
ให้ผู้ชายค่ะคุณผู้ชมไปมีอิสระพร้อมแถมเงินอีกห้าหมื่นนะคะ
หลังจากนั้นเหมือนว่าทุกอย่างจะจบแล้วเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว
แต่ไม่ค่ะฝ่ายชายยังค่อยทยอยเก็บผ้าเก็บผ่อนจากบ้านอดีตภรรยาหลวง
ทีนี้ค่ะเมียน้อยหรือภรรยาใหม่เนี่ยนะมารู้เข้าว่าเอ้า
ปรากฏว่าฝ่ายผู้หญิงค่ะฝ่ายเสื้อขาวอะ
ตามไประรานผู้หญิงซึ่งเป็นอดีตภรรยาถึงบ้านเลยนะคะ
ตบกันนัวหนึ่งครั้งและหนึ่งยกและที่บ้าน
หลังจากนั้นเอาล่ะอดีตภรรยาพอเห็นเหตุการณ์แบบนี้
ตัวเองโดนทำร้ายร่างกายเนอะมาแจ้งความเลยค่ะ
ที่สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
มาแจ้งความตอนที่แจ้งความก็เป็นเรื่องอีกยกหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เพราะผู้หญิงเสื้อขาวซึ่งเป็นภรรยาใหม่เนี่ย
ตามมาถึงโรงพักเลยนะคะก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ให้เห็นกันค่ะ
ตำรวจเนี่ยพยายามหย่าศึกถามว่าหยุดไหมตอนแรกก็ไม่ยอมหยุดนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจแยกออกมาได้พาไปนั่งสงบสติอารมณ์ข้างโรงพัก
รมทั้งคู่ให้ทำความเข้าใจกันแล้วก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะว่าฝ่ายผู้หญิงซึ่งเป็นอดีตภรรยาเขาก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็นี่ เราไปสัมภาษณ์อดีตภรรยาด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยค่ะ คือว่าหนูกับแฟนแยกแล้ว แล้วเขาเนี่ยก็เข้าไปคือเหมือนไปด่าหนูว่าหนูก็เดินลงมาเขาก็จิกหัวหนูก็อย่างที่พี่เห็น ค่ะตรงบริเวณหน้าบ้านเลยเพราะมันอยู่ในรั้วของหนูอยู่แล้วก็คือคงคงจะกลัวแฟนหนูกลับมายุ่งกับหนูเนี่ยแหละแต่หนูว่าคือก่อนหน้านี้หนูให้เงินห้าหมื่นให้ไปตั้งตัวกันสองคนใในบ้านเลยเหรอ ห้ไปอยู่ด้วยกัน ใช่ค่ะ เมื่อวัน อ๋อเราให้ตังค์ไปด้วยเหรอ นานยังแยกกันอยู่นานยัง
ถ้าเกิดว่าฟังจากอดีตภรรยาเล่าเนี่ยโอ้โหเธอก็ใจกว้างพอสมควรนะ
ให้อิสระแล้วแถมเงินด้วยแถมเงินไปให้อีกห้าหมื่น
ไปตั้งตัวกันไปตั้งต้นกันใหม่ค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าก็อย่างว่านะสองหญิงหนึ่งชายไม่หมายไม่คิดว่าจะเป็นไปได้นะคะ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วสุดท้ายก็เลยกลายเป็นภาพตบกันนัวแบบนี้ค่ะ
งานนี้ทั้งสองฝ่ายก็ต้องมีการไกล่เกลี่ยกันแล้วก็ไกล่เกลี่ยกันแล้ว
พนักงานสอบสวนก็บอกว่าจะสั่งปรับสถานเบาโทษฐานก่อเหตุทะเลาะวิวาท
เห็นไหมล่ะเมื่อสักครู่เนี่ยโชว์พลงโชว์แผลกันไปเจ็บตัวด้วย
อะจบนะคะคุณผู้ชม